ดูเรื่องราวระหว่างแม่ค้ากับเทศกิจ ค่ะ
เหมือนน้ำพริกปลาทูนะก็เป็นของคู่กัน
ความจริงเขาก็อยู่ด้วยกันเนี่ยจัดระบบจัดระเบียบอะไรก็ว่ากันไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนโชคชัยสี่แถวบ้านผมเลย

แต่ว่าตามถนนโชคชัยสี่เนี่ยเขาจะมีเป็นบางช่วงบางล็อก
ที่ทางเขตเขตลาดพร้าวเท่านั้นเขาก็จะเอาเหล็กมากั้นเอาไว้
ตามถนนตามฟุตบาทว่ามาขายของขายของอะไรแถวนี้ไม่ได้
แต่ในคลิปนี้มีแม่ค้าคนหนึ่งที่ไปขายของแล้วก็ถูกจับนะฮะ
เธอก็เลยตัดสินใจเอาเหล็กทุบรถเข็นผลไม้ของตัวเองนั่นแหละ
เพื่อประชดเทศกิจ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สวัสดีครับ แม่ค้า สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวอ้าวดีเลย อ่าไปเลยไปเลยอ้าวไปก็ไม่ต้องยกไป ไป
รถไปนะถ้าอย่าอย่ามาทางนี้ ไม่ทำป้ายมีอยู่ อ้าว อ้าวอ้าว เฮ้ยเฮ้ยน้อง เอาแต่ร่มไป เอาแต่ร่มไปเอาแต่ร่มไป
เลงน่ะ ดีมาก ทำไมครับทำมาหากินดีๆไม่ชอบกันครับ ให้เป็นโจรน่ะให้จี้กินปล้นกินเหรอครับ
หนูขอถามหน่อย นี่แหละครับ คนทำมาหากินแบบซื่อสัตย์สุจริต แต่พวกคุณเอาที่สองพันสามพัน คนหาเช้ากินค่ำวันหนึ่งเขาได้เท่าไหร่ นะ อืม อืม
ปลายกไปขึ้นรถไป ขึ้นรถไปดีดีแล้วดีแล้วไป ไปขึ้นรถ
ขึ้นรถไปปล่อยมาเดี๋ยวครับหน้าไม้ทุบรถอีก อ่า

ก็เป็นช่วงจังหวะที่แม่ค้าใช้ท่อนเหล็กทุบกระจกรถเข็นผลไม้จนแตก
ไม่พอใจที่ถูกเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตรัฐพร้าวมาจับ
ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลแถวโชคชัยสี่นะฮะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจก็พยายามอธิบายเหตุผลให้ฟัง

ใช้ท่อนเหล็กทุบรถเข็นตัวเองนะครับ

ทำไมไม่อรุมอร่วยกันบ้าง เราเห็นคลิปเหตุการณ์นี้แล้ว ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ จุดเกิดเหตุเป็นฟุตปาทหน้าโรงพยาบาล
ตั้งเอาไว้ตลอดแนวแล้วก็จะมีป้ายกำกับเอาไว้
ว่าห้ามขายของบนถนนและฟุตปาด
ฝ่าฝืนจะถูกปรับ

แต่เดี๋ยวเราตามเจอนะครับท่านรอแป๊บหนึ่ง
สอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาล

แผงเหล็กกับป้ายมาติดตั้งเอาไว้

มาขายของบริเวณหน้าโรงพยาบาล
เพราะแถวนี้การจราจรมันติดขัด

รถมาขายของอยู่เป็นประจำ

พอเทศกิจไปเขาก็จะออกมา

ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นรอปภโรงพยาบาล
เวลาเขาเห็นเขาก็ทำอะไรไม่ได้ไงค่ะอ่า

มีแม่ค้ามาขายของเทศกิจจับมันก็วนอยู่อย่างนี้เรื่อยทุกวัน ตรงนี้ก็คือเขาห้ามขายเลยใช่ไหม เทศกิจเพราะเพราะอะไรครับผม ใช่ใช่ เพราะว่าคุณดูเด็กจราจร
เวลามันติดมันติดมาก

ทีนี้ว่าผมทำหน้าที่นี้ไปยุ่งไม่ได้

เคาะตู้กระจกแตก
ถ้าเขาให้จับคุณอย่าลืม

ก็นี่ไงป้ายมันก็มีบอก

ว่าเขาเขาล้านไง
แต่ทีนี้เขาหนีเขาเข็น
หนีเข้าซอยสิบสี่เนี่ยตรงข้าม อ่าทีนี้

อยากรู้ว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่

อะไรขึ้นผู้สื่อข่าวของเราก็
ตามหาจนเจอครับแม่ค้าผล

นางสาวทิติชยาสุภาระ
นะครับเธอบอกว่าวันนี้

ก็ทุบเองนั่นแหละ
ตัวเองก็ต้องรอซ่อมรถก่อนนะครับแล้ว

รถขายผลไม้ก็เข็น

นะครับมีคนเรียกซื้อ
เธอก็จอดรถ พอจอดรถกำลัง

กิจขับรถมาจอดปั๊บพร้อม

พันบาท เธอก็งงแล้วก็โมโห
มากทำไมเทศกิจไม่ผ่อนปลน

ไม้ของตัวเองจนกระจกแตก

ขัดขวางการจับกลุ่มเนี่ย เดี๋ยว

ไปส่วนรถเข็นผลไม้ไม่ได้ยึด

ไม่ไป เอาแต่ร่มไปถ้าอยากได้ร่มคืน

ว่าเธอไม่มีเงินจ่ายค่าปรับ

ไม่ใช่แบบมุ่งจะมาจับอย่างเดียว
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าเจ้าหน้า

ไม่เพราะมีการไลฟ์ เฟซบุ๊ก
ถ่ายภาพถ่ายกล้องมาตลอด
ตั้งแต่อยู่บนรถยนต์แล้ว

คงจะจ้องเธอเพราะว่าเธอมี
ปัญหากับเทศกิจคนนี้มาก่อนเมื่อ
สองเดือนที่แล้วเคยขอร้องเทศกิจ

บอกว่าเธอท้าทายเธอก็
ว่าเทศกิจไปว่าใจร้ายเลยเชื่อ

ตั้งแต่ตอนนั้น
เป้า เลี้ยงเป้าหนู เราเคยมี
มีปัญหาอะไรกับเขาไหมครับ
มีค่ะครั้งหนึ่งหนูบอกว่าตอน

นานได้อยู่พ่อหนูเสียของมันเหลือ
มันเต็มรถ หนูขึ้นไปหาหัวหน้า

พี่หนูขอเถอะพ่อหนูเสีย

งานศพพ่อเขาบอกไม่

ให้ เขาไม่ให้
ผมไปปรับคนวันละหมื่น

เขาพูดอย่างนี้

นั้นมาบอกว่าเป็น

นะพี่ รอบเช้ามาเนี่ย

ค้า เขาเข้าใจ
เขาจะบีบแต่ไล่แต่หัวหน้าคนนี้ไม่ใช่ครับ

จะจับครับจับจะจับ

เงินไหนลูกจะไปโรงเรียนไหนจะสารพัด
ก็เลยความโมโหค่ะโมโหทุบเลย
หนูก็ถามว่าตามคลิปว่าอรุมอร่วยกันมั่งเนอะ
คนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
ปรับเขาทีเนี่ยทีละสองพันสองพันเนี่ย
พี่คิดดูขายผลไม้วันหนึ่งพันหนึ่ง
แล้วปรับสองพันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขา
นี่รถพังรถเสียผลไม้หมด
เงินจะขายของหนูยังไม่มีเลยค่ะ

ต้องจ่ายเขารายวันอีกแต่พี่คิดดูว่าชีวิตหนูลำบากขนาดไหนครับ แม่ค้าคนนี้นะคะก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ยไปที่สำนัก
เขตลาดพร้าวไ ปร้องเรียนเทศกิจว่าเลือกปฏิบัตินะคะบอกว่าทำไมเลือกปฏิบัติในการจับกลุ่มแบบนี้ ช่วงเย็นก็มีคนไปขายของอยู่หน้าโรงพยาบาลนะแต่ไม่เห็นจับเลย เทศกิจอ้างว่าก็หมดเวลาปฏิบัติหน้าที่แล้วเลยไม่จับ เออแล้วก็ขู่ด้วยว่าอย่าให้มาเจครับ อืม อ๋อเหรอ อ๋อหมดเวลางานเขาแล้วไงอในเขตลาดพร้าวอีกนะ
แล้วก็มาต่อว่าแม่ค้าคนนี้ว่าเป็นนักเลง

แม่ค้าก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนอารมณ์ร้อน

เคยไปทำร้ายรอปภของโรงพยาบาล

เคยไปทำร้ายรอปภโรงพยาบาลจริง

รอปภมาไล่มาด่าเธอ
ไม่ให้ขายผลไม้อยู่หน้าโรงพยาบาล

เข็นรถผ่านแล้วมีคนเรียก
อยากซื้อผลไม้ก็เลยแวะขายแค่นั้นเอง

เพราะอะไรครับผม อ่า

หนูจอดแป๊บเดียวเนี่ย อะพี่
คนจอดเป็นสิบหนูไปจอดตรงโรงพยาบาล
ตรงทางเข้าฉุกเฉินแป๊บเดียวคุยกับเพื่อนเนี่ย

แล้วก็วันนั้นหนูปวดท้อง

หนูก็เอาไปจอดข้างโรงพยาบาลแป๊บนึงหนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยไม่ได้เขาบอก เอาละครั้งที่สองก็ไล่หนูอีก
หนูก็เลยเข้าไปถามว่าทำไมขายไม่ได้อะไร

พูดจาไม่ดีหนูก็เลยจะตีเลย
เมื่อวานนะฮะหนูก็ตามขึ้นไปถึงเขตอีก

หนูขอมาร้องเรียนเรื่องที่ว่า
หนูขายตอนนี้ทำไมไม่ได้

หนูพูดอย่างนี้อย่าเลือกปฏิบัติ
ปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติเหมือนกัน

ที่เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาบอกว่าเขายังไม่หมดเวลางาน
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีกรณีกับรอปภ.
ซึ่งก็จะเข็นขายแต่ว่าแหมพอมาถึงหน้าโรงพยาบาล

ไม่เจอเทศกิจก็เจอรบพอของโรงพยาบาล

แต่ตอนเย็นคนอื่นมาขายได้ทำไมตัวเองถึงถูกจับอยู่คนเดียว
อันนี้เป็นคำถามของพี่เขานะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ลองไปถามทางเทศกิจนะฮะ
นายพักควัฒน์พัฒระวานิช
เจ้าพนักงานเทศกิจชำนาญการพิเศษของสำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับ
เปิดเผยเบื้องต้นว่าการจับกลุ่มแม่ค้าคนนี้เป็นไปตามหน้าที่

เพราะว่าแม่ค้าคนนี้ทำผิดกฎระเบียบ

มีการไลฟ์สดขณะเข้าจับนั้น

แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กถ่ายทอดสดอะไรด้วย
เป็นการบันทึกวีดีโอเป็นหลักฐาน
ในการทำหน้าที่เอาไว้เท่านั้น
แล้วที่บอกว่าไลฟ์อยู่นะ
อันนี้ก็แค่พยายามบอก
เพื่อให้แม่ค้าเนี่ยเขาอารมณ์เย็นลง

ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับแม่ค้าคนนี้

ก็เลยพยายามจะมาจับเธออะไรแบบนี้
เหมือนกับสองมุม

ติดป้ายห้ามขายก็ต้องไม่ขายสิอะไรแบบนี้